เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
แก๊งทวงหนี้บอกทวงเงินจากลูกหนี้ไม่ได้
เลยไปทวงจากคนค้ำประกัน
คนค้ำนี่ซวยเลยเพราะว่าไอ้แก๊งทวงหนี้มากันเป็นสิบคน
พร้อมอาวุธครบมือแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

กลาง กลางเพื่อนอยู่นี่
เอาเอาเอาพ้าพ้า
กล้องไป ไปไปมา มา มา อืม
เอาเอาเอา เอา
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะน้องคิงค่ะ น่ากลัวมากนะ ครับ ใช่ครับ
กลุ่มชายชะกันมากันเป็นสิบคนน่ะ มีค้อนมีไม้อาวุธครบมือกันมาเลยอะค่ะ
ทวงหนี้กับสามีเจ้าของร้านเป็นร้านขายของชำนะคะ
แต่นี่ไม่ใช่ลูกหนี้นะนี่คือคนค้ำประกัน โอ้โห
ทวงกับลูกหนี้ไม่ได้มาทวงกับคนค้ำแล้วก็เนี่ยโดนไปแบบนี้
คว่างไม้หน้าสามใส่กระจกหน้าร้านอะ แล้วพยายามจะบุกเข้าไปอะ ครับ
ทาง คนค้ำประกันที่ถูกทวงอะเขาก็เลยต้องถือมีดเอาไว้เพื่อป้องกันตัวนะคะ
ที่ตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายค่ะ
ทีมข่าวของเราตามเรื่องให้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุวันนี้ร้านขายของชำปิดนะคะ
เพราะว่าตัวเจ้าของร้านเขาไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพเวียงชัย
แล้วก็จะต้องไปเจรจากับแก๊งทวงหนี้เพื่อตกลงค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
เขายังไม่พร้อมให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
ก็ต้องใช้เป็นนามสมมุตินะคะขอเรียกว่านางสาวบีก็แล้วกัน
นางสาวบีนามสมมุติคนนี้เล่าว่าแก๊งทวงหนี้มากันโอ้โหเกือบสิบคน
มาทวงหนี้หลานชายเจ้าของร้านไปกู้ยืมเงินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครับ
สามีเจ้าของร้านเป็นคนค้ำประกันให้ตกลงจ่ายเงินต้นวันละห้าร้อยห้าสิบบาท
ดอกเบี้ยสองร้อยบาทรวมเป็นเงินวันละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
จ่ายไปแล้ว สามพัน บาท เหลือยอดหนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่ปรากฏว่าลูกหนี้ตัวจริงก็คือหลานชายเจ้าของร้านหายตัวไป
หนี้เลยมาทวงกับคนค้ำประกันแล้วเห็นกับตาเลยว่าแก๊งนี้มีไม้มีค้อนติดไม้ติดมือกันมาหมดเลยนะคะ
ทางสามีและเจ้าของร้านก็พยายามจะเจรจากับแก๊งทวงหนี้แต่ตกลงกันไม่ได้
ทวงหนี้ดูเหมือนจะทำร้ายจริงๆฝ่ายเจ้าของร้านก็เลยรีบหลบกันเข้าไปในร้านเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดจะได้มีภาพเป็นหลักฐาน
ทวงหนี้ก็เลยเอาไม้หน้าสามเครื่องมาที่กระจกหน้าร้านจนแตกระจายอย่างที่เห็นภาพค่ะ
ก็เข้าใจนะคะว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้
แต่ดอกเบี้ยแบบนี้มันเกินกฎหมายกำหนด
แล้วก็มาทวงหนี้แบบนี้มันก็ผิดกฎหมาย
มีพรบการทวงถามหนี้นะคะคือเขาห้ามเจ้าหนี้พูดจาดูหมินลูกหนี้
ห้ามข่มขู่ใช้ความรุนแรง ห้ามประจาน ทวงหนี้ได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ
โมงเช้าถึงสองทุ่มส่วนวันหยุดราชการทวงได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเท่านั้น
ถ้าผิดไปจากนี้ผิดกฎหมายนะคะ